แต่ว่าก่อนอื่นขอเริ่มต้นด้วยข่าวสารสำคัญนี้ก่อนนะครับ
เพราะว่ากรมศิลปากรเตรียมเคลื่อนย้ายเสาเอกพระเมรุมาตร
จากโรงงานสู่ท้องสนามหลวงในช่วงเย็นของวันนี้
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีบวงสวงและยกเสาเอกพระเมรุมาตร
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ
ความคืบหน้าในการก่อสร้างพระเมรุมาตรและสิ่งก่อสร้างประกอบพระเมรุมาตร
งามพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ล่าสุดวันนี้นะครับทางอธิบดีกรมศิลปากร
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่เดินทางไปตรวจเยี่ยม
ถึงความพร้อมในการประกอบโครงสร้างเหล็ก
สำหรับใช้ก่อพระเมรุมาตรที่ก่อสร้างที่จังหวัดพระนครสิทธิยา
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของการตรวจเยี่ยมการทำงานนะครับ
โดยหลังจากลงพื้นที่ไปได้มีการซักซ้อม
แล้วก็ทดสอบการยกเสาเอกพระเมรุมาตร
ที่มีขนาดความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตร น้ำหนักไม่เกิน ยี่สิบ ตัน
โดยเสาเอกนี้จะประกอบด้วยเสาสี่เสา
รวมกันเป็นหนึ่งเสาหลักขนาดใหญ่
ขณะที่เลิกเคลื่อนย้ายเสาเอกพระเมรุมาตรต้นแรก
โรงงานที่จังหวัดพระนครสิทธิยามาที่ท้องสนามหลวง
ก็คือในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีช่วงเย็นของวันนี้ครับ
โดยเจ้าหน้าที่คาดว่าจะสามารถเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนทั้งหมด
เข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างได้แล้วเสร็จไม่เกินเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
หลังจากนั้นเบื้องต้นก็จะดำเนินการติดตั้ง
เราก็มาตรวจสอบมาให้ทางบริษัทได้ทดสอบ
การยกการใช้เครนการยกอะไรต่างเพื่อความมั่นใจ
เนื่องจากวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันศุกร์นี้
ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกธนศักดิ์ก็จะขอเข้ามาตรวจสอบ
เพราะงั้นเราก็ตรวจสอบก่อนการตรวจสอบของท่านรองนายก
เพื่อสร้างความมั่นใจว่าในพิธียกเสาเอก
วันที่ ยี่สิบเจ็ด นั้นก็จะ การดำเนินงานก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่น
ทั้งนี้ภายหลังจากการขนย้ายเสาเอกพระเมรุมาตร

ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ก็จะมีการทดสอบ
เสาเอกเสมือนจริงอีกครั้งหนึ่ง
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายยกรัฐมนตรี

จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
จะเป็นวันสำคัญนะครับในช่วงเวลา สิบนาฬิกาหนึ่งนาที
ก็จะมีพิธีบวงสวงการก่อสร้าง

งามพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพขึ้น
โดยมีนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นประธานในพิธีในวันดังกล่าวครับ